มีคดีที่เหล่าดีเจพิธีกรและดาราชื่อดังได้
ออกมาแจ้งความพร้อมกับเตือนภัยสังคมนะครับ
หลังจากได้ซื้อตัวเครื่องบินราคาถูกแล้วก็ถูกเชิดเงินไป
ไม่ได้รับตัวเดินทางไม่ได้
โดยมีผู้ที่เสียหายตกเป็นเหยื่อกว่าสามร้อยราย
มูลค่าความเสียหายสูงถึงสามสิบกว่าล้านนะครับ

ข่าวใหญ่วันนี้ยกให้คดีโกงตัวเครื่องบินของชายหนุ่มหน้าตาดีนายยุทธนา
ที่ทำงานอยู่ที่คลื่นวิทยุดัง
แต่กลับมีพฤติกรรมหลอกดีเจดาราและคนทั่วไป

ว่าสามารถจัดหาซื้อตัวเครื่องบินราคาถูกได้
แต่ท้ายที่สุดกลับไม่มีให้
ซึ่งผู้เสียหายอย่างดีเจอ้อยนภาพร
ที่ติดต่อผ่านน้องที่รู้จักให้ซื้อตัวเครื่องบินให้

จนต้องไปแจ้งความที่สนทองหล่อ
เช่นเดียวกับดีเจดาด้าที่รู้จักกับผู้ต้องหาโดยตรง
และสั่งซื้อตัวเครื่องบินไปประเทศญี่ปุ่นจำนวนสี่ใบ
บุ๊กกิ้งแล้วแต่พอวันบินจริงกลับไม่มีตัวจริงให้
โดยดีเจดาด้าเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาในการสั่งซื้อตัวกับคู่กรณีเลย
กระทั่งมาช่วงสงกรานนี่แหละที่เพิ่งจะโดนโกง
แล้วก็บางคนเสียหายเจ็ดแสนกว่าบาทก็มี เพราะว่าเป็นแก๊งเหมือนเป็นกรุ๊ป
รวมเพื่อนกันหลาย ๆ คนไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยค่ะ
บางกรณีผู้บางผู้เสียหายบางคนคือ

เขาขายตั๋ว แบบนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ มาสองปีแล้ว

ทำให้หลายๆคนเชื่อใจ แล้วเขาก็คิดคิดว่าเขาไม่ใช่แบบผู้ร้ายหรือโกงใดๆอะค่ะ
กระทั่งวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เข้าพบพนักงานสอบสวนศูนย์ปราบปรามอาชญากรรม
เทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานแห่งชาติ
เพื่อขอเจรจากับนายยุทธนาผู้ถูกกล่าวหาในคดีช่อโกง
ซึ่งหนีไปญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน
โดยเพิ่งกลับมารับทราบข้อกล่าวหา
โดยดีเจสาวเล่าว่าเธอกับนายยุทธนาทำงานอยู่ที่เดียวกันมากกว่า ยี่สิบ ปี
เคยซื้อตัวเดินทางกับคู่กรณีในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา

ซึ่งตัวมีราคาถูกกว่าหน้าเคาน์เตอร์สายการบิน
อีกทั้งเพื่อนร่วมงานก็เคยใช้บริการของนายยุทธนาและสามารถเดินทางได้จริง
จนกระทั่งช่วงต้นเมษายนที่ผ่านมา
พบว่าเพื่อนดีเจซื้อตัวกับนายยุทธนาและไม่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้
นอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอีกหลายรายที่พบปัญหาในลักษณะเดียวกัน
จนกระทั่งผู้ถูกกล่าวหาได้ปิดเฟซบุ๊คและช่องทางการติดต่อ

พยายามติดต่อผ่านหลายคนจนท้ายที่สุด
คู่กรณีก็ยอมมาและขอไกลเกลี่ย
จากการพูดคุยกับนายยุทธนาบอกว่ายินดีจะใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
แต่ส่วนตัวเธอไม่เชื่อว่าจะได้รับเงินคืน
ที่ออกมาพูดเพราะต้องการเตือนประชาชน
ว่าของถูกของดีของฟรีไม่มีในโลก
โดยในวันพรุ่งนี้ผู้เสียหายอีกหนึ่งราย
ที่จะเดินทางไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สน.ทองหล่อ
โดยเป็นค่าตัวเครื่องบินเดินทางไปประเทศอังกฤษ
และคาดว่าจะมีผู้เสียหายหลงกลมิจฉาชีพรายนี้
จากสามพื้นที่ทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอีกหลายราย